ที่มุกดาหารเราไปสำรวจตรวจสอบที่จังหวัดอื่นด้วยนะครับ

ผู้ปกครองของโรงเรียนอนุบาลบึงการวิสิตอำนวยสินนะฮะ
ก็รีบมารับลูกหลานกลับบ้านทันทีเลยนะคุณนะ
หลังจากที่มีประกาศปิดเรียนด้วยเหตุผลพิเศษ
เป็นเวลาเจ็ดวันตั้งแต่วันที่ห้าถึงสิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับ

นักเรียนมารับใบงานที่โรงเรียน
หลังจากที่มีครูฝึกสอนของโรงเรียนแห่งนี้ติดโควิด สิบเก้า ครับ
โดยครูฝึกสอนได้ไปร่วมเชียร์วอเล็กบอลที่โรงเรียนบึงกาลคุณ
ช่วงวันที่ สามสิบ ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม

ทำให้ครูฝึกสอนอยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงครับ
ทีนี้ผู้มนวยการโรงเรียนอนุบาลบึงการวิสิตอำนวยสินนะฮะ
ก็จึงให้ครูฝึกสอนไปตรวจร่างกาย

มันก็เลยต้องลามมาถึงเด็กนักเรียน
เพิ่งจะมาเรียนเพิ่งจะเปิดเทอมกัน

ที่สัมผัสใกล้ชิด แปดถึงสิบเอ็ด คน
ผลตรวจทุกคนเป็นลบทั้งหมดนะฮะ
แต่ก็ต้องกักตัวแล้วก็สังเกตอาการ
ส่วนนักเรียนชั้นปสี่ถึงปหกที่เป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำ

หรือรอพอสตโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
หรือว่าโรงพยาบาลใกล้บ้านได้นะครับ
จากบึงการนะคะมาดูที่อุบลกันด้วยแล้วกันค่ะ
ที่โรงเรียนปฐุมพิทยาคมอำเภอเมืองอุบลราชธานีเนี่ย
ต้องสั่งปิดสิบวันค่ะ
ปิดตั้งแต่เมื่อวานนะคะ สิบสี่ เอ่อ สี่ถึงสิบสี่ พฤศจิกา

โดยผอเนี่ยนะคะผอจิรายุทธ์อักษรพิมพ์
ก็มีหนังสือออกมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นประกาศ
ให้จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์แทนจะ
แทนการมาเรียนแบบออนไซต์ที่โรงเรียนนะคะ
เปิดไปแค่สามวันต้องออกประกาศแบบนี้ออกมาแล้ว
ส่วนเด็กที่ติดโควิดเป็นเด็กมปลาย
แล้วก็มีอาการไข้มาเจอกับเพื่อนในห้องเดียวกัน
เมื่อวันเปิดเทอมกินข้าวด้วยกันด้วย

ปรากฏว่าตรวจไปตรวจมาเด็กคนนี้ติดโควิด
ดังนั้นผอก็เลยคิดว่าเพื่อความปลอดภัย

จะได้ทำความสะอาดโรงเรียนฆ่าเชื้อด้วย
แล้วก็แนะนำสำหรับเด็กที่เป็นกลุ่มเสี่ยง
ต้องสังเกตอาการแล้วก็กักตัวเองด้วย
ส่วนภาพรวมการติดเชื้อโควิดที่อุบล
มีผู้ติดเชื้อรวมเจ็ดสิบคน
โดยผู้ติดเชื้อในพื้นที่หกสิบสามคน
แล้วก็ยังมีคลัสเตอร์ใหม่ในชุมชนบ้านช่างหม้อที่วารินชำราบ
ที่จับกลุ่มเล่นไพ่ตีไก่ตั้งวงดื่มเหล้า

ซึ่งวันนี้ทางจังหวัดมียอดผู้ป่วยสะสมทะลุ สองหมื่น กว่าคน
แล้วก็เสียชีวิตแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบสองคนนะคะ